เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเตือนใจนะคะสำหรับใครที่ชอบทำคอนเทนต์
สมัยนี้เขาชอบทำคอนเทนต์กันนะคะบางทีเราก็ไม่ทันคิดนะคะ
แต่ว่าอันนี้ต้องคิดเยอะค่ะเพราะว่าอาจจะมีผลกระทบกับคนอื่นค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะสร้างคอนเทนต์เย้ยตำรวจค่ะ
ด้วยการทำทีเป็นยิงปะทะกันกลางเมืองสุราชธานี
คลิปนี้พอลงในโซเชียลนะคะก็ไม่รอดค่ะตำรวจตามตัวมาในที่สุดค่ะ
เนี่ยค่ะทำคลิปอัพโซเชียลจะให้คนแชร์คนแชร์ไปเยอะจริงค่ะนะคะ
แต่ว่า เออในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตำรวจก็เห็นคลิปนี้นะคะ หัวเราะอยู่
ทำทีเป็นเหมือนกับติดไฟแดงไงฮะแล้วก็สร้างคอนเทนต์หยิบอาวุธปืนมา
แล้วยิงไปนอกตัวรถแล้วสร้างสถานการณ์เหมือนกับยิงปะทะกับตำรวจ
ที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งคุมสัญญาณไฟจราจรอยู่ตรงแยกท่ากูบนะคะ
ตำบลมะขามเตี้ยอยู่ในเขตเทศบาลสุราธานี
คนในรถก็พูดจายั่วยุประมาณว่ายิงอีกนัดหนึ่งเห็นไหมตำรวจหันมามองแล้ว
เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ
แล้วโพสต์ไปเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ในในในตอนที่โพสต์เนี่ยมีการเขียนเอาไว้ด้วยว่า
สองโจปะทะเดือดกับตำรวจกลางสี่แยกสุราชธานี
โอ้ชาวโลกออนไลน์ไม่เห็นด้วยค่ะ
กับเรื่องนี้นะคะล่าสุดเขาก็ลบลบคลิปไปแล้ว

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี

ตอนนี้กำลังตามตัวคนในคลิปค่ะ
ซึ่งทราบแล้วว่าเป็นพนักงานขับรถ
ขนส่งสินค้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ที่กำลังนำสินค้าจากพื้นที่ภาคกลาง
ไปส่งคลังสินค้าที่สุราชธานี
ก็เรียกตัวให้เข้าพบพนักงานสอบสวนวันพรุ่งนี้
เพื่อสอบปากคำและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์คนชอบสร้างคอนเทนต์นะคะ